ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ก็ไปตรวจสถานที่สร้างบ้านพักครู
กว่า เจ็ด ล้านบาทที่จังหวัดชุมพรด้วย
ในโอกาสที่ไปคอรมอสัญจรครั้งนี้นะคะ
และได้ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เจ็ดสิบเจ็ด ชื่นชมให้เป็นแบบอย่างในการเรียนการสอนด้วย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เดินทางไปตรวจสอบสถานที่เกาะสร้างบ้านพักครู
ทดแทนหลังเก่าที่ถูกน้ำท่วมจนชำรุดชุดโทรม

โดยที่แห่งนี้เนี่ยได้รับงบประมาณในการก่อสร้าง เจ็ด ล้าน
เป็นบ้านพักสองหลังอยู่อาศัยกันแปดครอบครัว

ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเจ็ด

บรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ในฐานะกรรมการมูลนิธิไทยรัฐ
พร้อมกรรมการสถานศึกษาและคณะครูให้การต้อนรับ

ซึ่งเปิดสอนในระดับอนุบาลถึงมัธยมตอนต้น

จำนวนนี้เป็นนักเรียนนอกเขตพื้นที่
ซึ่งผู้ปกครองให้ความไว้วางใจ
ส่งลูกหลานมาเรียน เจ็ดร้อยหกสิบหก คน
และมีข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาอีก ห้าสิบเอ็ด คนค่ะ